ทีนี้หมอช้างหมอช้างก็มีคำแนะนำมาบอกกันด้วยค่ะคุณผู้ชม
ดังนั้นฟังกันให้ดีเลยนะคะพูดถึงเรื่องของการโยกย้ายของดวงดาวเนี่ย
คือหมอช้างก็บอกว่าสองราศีที่จะมีการหลุดพ้นจากพวกเรื่องทุกข์ใจ
แล้วก็กลับมาเริ่มต้นสิ่งดีเนี่ยอย่างที่บอกไปคือเมถุนกับธนู
แล้วมีคนบันเทิงเยอะนะที่อยู่ในราศีนี้อย่างพี่ม้าออนภา

ก็อยู่ในราศีนี้เหมือนกันส่วนอีกสองราศีค่ะที่ราหูย้ายเข้า
แล้วก็ต้องเตรียมตั้งมือตั้งรับหมั่นทำบุญหมั่นสวดมนต์
ก็คือราศีพฤษภกับราศีพิจิกทีนี้รายละเอียดจะเป็นยังไงให้หมอช้างได้บอกเลยค่ะ
ราศีที่ดวงดีขึ้นเพราะว่าคุณเจอพระราหูมาแล้วปีครึ่งนะ
ก็คือราศีเมถุนและราศีธนูสองราศีนี้เนี่ยพระราหูจะไปแล้ว
วันที่สิบนี้นะฮะ สิบกันยานี้นะครับ สิบกันยายน
พระราหูเนี่ยจะออกจากดวงของเราไปแล้ว คือช่วงออกก็จะแรงหน่อย ถีบถีบ อ่านะครับ มันจะมี กระทบ
ราศีนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยพระราหูก็ยังมีผลต่อสองราศีที่เข้ามาใหม่
ก็คือผู้ที่เกิดในราศีพฤศพแล้วก็ราศีพิจิก ตอนเวลคัมเข้ามา
อย่างราศีพฤศพเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักเลยคือราหูเนี่ยย้ายเข้าพฤศพโดยตรงเลยเนี่ย
ก็จะมีความวุ่นวายในเรื่องของชีวิตเรื่องสุขภาพเรื่องคดีความการฟ้องร้อง
เรื่องเสียใจผิดหวังนะครับ ส่วนพิจิกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่แบบมีความขัดแย้ง
มีเรื่องแตกแยกปัญหาเรื่องความรักเรื่องคู่ครอง
เอาให้แบบอยู่บ้านก็ไหว้ได้อยากให้หมอช้างแนะนำหน่อยค่ะ
เห็นบอกว่าต้องมีเลิกสองทุ่มสิบสองนาทีอะยังไงบ้างคะหมอช้าง
ถ้าเกิดใครอยากจะไหว้พระราหูเนี่ยที่บ้านเนี่ยก็สามารถไหว้ในคืนวันพุธก็ได้นะครับ
ก็คือวันพุธตอนให้เลิกเป็นตอนสองทุ่มสิบสองนาที
ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าสองทุ่มก็คือเลขแปดเป็นเลขพระราหู
สองเนี่ยเป็นกำลังของพระราหูก็เลยเป็น แปดจุดหนึ่งสอง ของคืนวันพุธก็ได้
ของ คืนวันพฤหัสที่สิบก็ได้ตำราก็ใช้ให้ใช้เป็นของดำแปดอย่างหรือสิบสองอย่างนะครับ
เสร็จแล้วจะไปทิ้งก็เสียดายนะก็ลามารับประทานได้
งั้นแปลว่าคุณทัศนัยคือไม่ใช่แค่คืนวันพุธอย่างเดียว
นี้ก็ได้สิ วันนี้ก็ยังทันใช้สองทุ่มสิบสองนาทีได้หมดเลยเหมือนกันนะคะ
ทีนี้พอหมอฟังหมอช้างไปแล้วมาฟังอีกหน่อยนึงละกันค่ะ
ราศีที่หมอช้างบอกว่าดีแน่นอนคุณทัศนัยฟังนะเผื่อมีราศีคุณ ครับ
ราศีกรกฎ สองราศีสิงห์และสามราศีมังกร อืม
ผมราศีมังกร นี่เพราะฉะนั้นพอผ่านช่วงราหูย้ายเข้าสิบกันยาเนี้ยก็วันนี้แล้วสิ
ดวงงานจะดีขึ้นทันตาเห็นแล้วคุณทัศนัยแล้วก็ จะได้โชคลาภแบบไม่คาดฝัน

สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่การกระทำของเราด้วย
คิดดีทำดีสุดท้ายมันก็ผลดีมันส่งเสริมมันหนุนกันไป
เรื่องดวงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เข้ามาเสริมกันไปนะฮะ